งสัยว่าแฟนผีนี่เป็นคนไปแจ้งตำรวจเหลือง น้องก็ปลูกกัญชาวันนั้นนะ
ต้องต้องต้องที่หนูอะไรบ้างของเวลากับแม่ เออ
คุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์ฆ่ากันตายครั้งนี้ส่งตรงมาจากอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะคะเป็นเหตุการณ์
พ่อเลี้ยงถูกลูกเลี้ยงยิงเสียชีวิตคาบ้าน
ถามว่าทำไมลูกเลี้ยงต้องไปยิงพ่อเลี้ยง
ทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าเรื่องของการปลูกกัญชาเนี่ยมันยังไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ตามนโยบายของพักภูมิใจไทยโดยคุณอนุทินที่มีการหาเสียงเอาไว้ก่อนหน้านี้
เพราะฉะนั้นแล้วปลูกกัญชาแปลว่าผิดกฎหมาย
พอผิดกฎหมายเสร็จปุ๊บตำรวจมาจับตำรวจมาจับ
ลูกเลี้ยงคนนี้ก็เลยโกรธแทนน้องชายคว้าปืนไปยิงพ่อดับเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สามตำบลนาศักดิ์อำเภอสวีจังหวัดชุมพร
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านลักษณะแบบนี้ค่ะ
ผู้ตายก็คือนายวารินพรเอาชัยอายุสี่สิบห้าปี
สภาพศพตอนตำรวจไปถึงไปตรวจสอบ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ชายโครงด้านขวาเป็นรูพลุน

ไปพบเมียของผู้ตายชื่อว่านางวิลาวันเศรษฐพงศ์อายุสี่สิบหกปี
ห่มร้องไห้ด้วยความเสียอกเสียใจค่ะ
ที่เกิดเหตุไปพบปืนสองกระบอก
ซึ่งตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานถามว่าปืนเนี่ยเป็นของใครปืนก็เป็นของผู้ตายนั่นแหละค่ะส่วนมือปืนคนก่อเหตุชื่อว่านายสุรเกียรติรัตน
นางวิลาวันแล้วก็มีศักดิ์เป็นลูกเลี้ยงของผู้ตาย
ทีนี้ปฐมบทของต้นเรื่องของสาเหตุทั้งหมดเกิดจากอะไร
นางวิลาวันภรรยาของผู้ตายเล่าบอกว่า
ย้อนกลับไปเดือนที่แล้วกุมภาพันธ์
ตำรวจสพนาศักดิ์เนี่ยจู่ก็มาจับกลุ่มลูกชายคนที่สองอายุยี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นน้องชายของมือปืนมาจับกลุ่มค่ะ
เพราะอะไรเพราะไปสืบทราบมาว่าหลังบ้านเนี่ยปลูกกัญชาไว้สองต้น
คือเขาบอกว่าปลูกไว้เนี่ยไม่ใช่เพื่อการค้าอะไรหรอกเอามาแกงเอามาแกง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือก่อนที่ตำรวจจะมาจับเนี่ย
มันมีเหตุการณ์แบบนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
เพราะชาวบ้านเขาไปพูดกันปากต่อปากว่า
พ่อเลี้ยงก็คือผู้ตายเป็นคนไปแจ้งกับตำรวจ
เพื่อให้มาจับลูกเลี้ยงของตนเอง
นี่แหละค่ะคือประเด็นที่ทำให้นายสุรเกียรติ
ซึ่งเป็นลูกชายคนโตและเป็นมือปืนเกิดความไม่พออกไม่พอใจ
กระทั่งเมื่อวานนี้นายสุรเกียรติลูกชายคนโตแล้วก็เป็นมือปืนด้วย
ที่อาศัยอยู่บ้านแฟนขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยค่ะ
จอดหน้าบ้านแล้วไปเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก
เรียกพ่อเลี้ยงก็คือนายวารินพรผู้ตาย
จะถามว่าใครใครเป็นคนแจ้งตำรวจมาจับน้องชาย

เถียงกันไปเถียงกันมารุนแรง
ก่อนที่มือปืนก็คือนายสุรเกียรติ
คว้าปืนลูกซองสั้นที่อยู่ภายในห้อง
ยิงใส่พ่อเลี้ยงไปหนึ่งนัด
ขณะนั้นเมียของผู้ตายได้ยินเสียงนะคะ
วิ่งออกมาดูเห็นลูกชายวิ่งสวนออกไป
ลูกชายตะโกนบอกว่าให้แจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจด้วยนะ
แล้วสุดท้ายขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเลยค่ะ
หลังเกิดเหตุเมียผู้ตายเข้าไปตรวจสอบในห้องนอน
ไปพบว่าผัวตัวเองก็คือนายวารินพรถูกยิงซะแล้วนะคะ
จมกองเลือดแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด
นี่คือตำแหน่งที่ถูกยิงนะคะ
ก็คือบริเวณชายโครงด้านขวา
เดี๋ยวฟังเสียงคุณวิลาวันกันหน่อยค่ะ
เพิ่งได้ยินเสียงปืนเลย เออเออ
ได้ยินเสียงสู้กันนะ เดี๋ยวปัดเองเดี๋ยวนั่น ก็นู่ก็ นู่ก็พูดถึงสู้ก็มันสู้ได้ผมมันผมมันลุกขึ้นมา ลุกขึ้นแบบนี้ นัดเดียวค่ะ อ่า ได้ยินกี่นัดอะครับ นัดเดียวนะ ไม่รู้ก่อน
ลำกดเลย แล้วก็ตายเลยนะ สาเหตุนี่ก็สงสัย
น้องก็ปลูกกัญชาวันนั้นนะ

ต้นต้นที่หลวงบ้านของเวลาตัดแกงคั่วบางทีก็มาใส่น้ำ

ซึ่งแกทุกจับอะ ซึ่งหนูอะไรทุกจับ อ๋อ ไม่ใช่ว่าต้นเย้ยต้นเย้ยนี่อ๋อพักอะไรก็เด็ดเด็ด เด็ดมาใส่นะ
ชาวจังหวัดชุมพรโดยเฉพาะพี่น้องอำเภอสวีนะคะ
ถ้าเกิดว่าท่านเห็นคนร้ายรายนี้แจ้งตำรวจได้นะคะ

เพราะตำรวจบอกว่าคนร้ายตอนนี้หลบหนีไป
ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้
จำหมายเลขทะเบียนไม่ได้หมวดอักษรไม่ได้
เบื้องต้นเดี๋ยวต้องมีการประสานตำรวจในท้องที่
ใกล้เคียงให้ช่วยสกัดจับนายสุรเกียรติ
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ค่ะ